ท่านผู้ชมครับเช้ามืดวันนี้นะครับที่บุรีรำนะครับ

ขับพุ่งชนกลุ่มของนักปั่นจักรยานเสือหมอบ
เจ็บไปสี่คนเสียชีวิตอีกสองนะฮะ
หลังจากชนเสร็จคนก่อเหตุเนี่ย
พบว่าเขาเป็นทหารฮะยศพันธาอากาศเอกครับ
โรงพยาบาล โอ๊ย พี่ ครับเดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปด้วยกัน ครับครับ เดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวตามไปโรงพยาบาล พี่น้อง ไปหาพี่ ใจจะทำใจดีๆ
เป็นทหารยศพันธาเอกนะฮะขออภัยไม่ใช่พันธาอากาศนะฮะ
นี่ฮะแต่นี่คือทางฝั่งของผู้ที่สูญเสียเขานะครับ
ตรงที่เกิดเหตุนะครับ คือทาง คุณสมหมายนะฮะ
อายุห้าสิบสองปีภรรยาของหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ก็คือนายพิชานนท์อ่อนพรมราชวัยหกสิบสี่ปี
นี่จักรยานนะฮะดูสิฮะ โอ้โหล้อเลอะนี่
นี่กระเด็นเข้าไปถึงป่าข้างทางนะฮะค่ะ
เหลือชิ้นดีเลยนะฮะคันนี้ก็เหลือแค่ครึ่งคัน
ล้อเลอบิดเบี้ยวหมดถูกกระบะพุ่งชนเข้าไป
คุณสมหมายก็ไปเนี่ยฮะหลังจากสามีถูกชนเสียชีวิต
ทราบข่าวมาที่เกิดเหตุก็ร้องไห้กับเพื่อนที่อยู่ร่วมทีม
ปั่นจักรยานกับสามี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีห้าครึ่ง
วันนี้นะครับท้องที่สพเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดบุรีลำนะฮะ
หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่ามีทั้งคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิตนะครับ
เป็นทางหลวงหมายเลขยี่สิบสี่สายโชคชัยเดชอุดม
มุ่งหน้าไปอำเภอประโคนชัยหลักกมที่หนึ่งร้อยสามสิบสามบวกแปดร้อยนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตมีนายนรงชัยยนต์อนันต์อายุหกสิบแปดปี
และนายพิชานนท์อ่อนพรมราชอายุหกสิบสี่ปี
ส่วนคนเจ็บมีสี่คนนะฮะก็เป็นเพื่อนร่วมทีมของผู้ที่เสียชีวิตทั้งสองคน
ก็มีทั้งบาดเจ็บเล็กน้อยร่องรอยถลอกนะฮะ
หรือว่ามีแขนขาที่เจ็บศีรษะแตกนี่นะครับอันนี้คนเจ็บสี่คนนะครับ
ทางหนึ่งในผู้บาดเจ็บคือร้อยตำรวจโทมานะละเอียด
เป็นรองสารวัตรปราบรามสพนางรองที่บุรีรำอายุห้าสิบหกปี
บอกว่าพวกกลุ่มจักรยานทั้งหมดเนี่ยทั้งคนเจ็บคนตาย
อยู่กับชมรมนางรองไบท์คลับ
วันนี้เช้ามืดก็เริ่มออกปั่นจักรยานจากตัวอำเภอนางรอง
จะไปอำเภอประโคนชัยระยะทางสามสิบกิโลเมตร
มาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งออกมาจากต้นทางสิบห้ากิโลเมตรแล้วยังตัว
ของร้อยโทมานะเนี่ยอยู่ในคันที่สี่นะครับได้ยินเสียงดังโครมนะฮะทำให้ทราบว่าสองคนที่ปั่นรั้งท้ายสองคันสุดท้ายเนี่ยถูกรถชนเข้าเต็ม
แล้วรถแต่ละคันเนี่ยนะฮะก็ล้มแล้วถลายมาเนี่ยมาโดนจักรยานที่อยู่คันข้างหน้า
ก็เลยทำให้เพื่อนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วย
มันเสยคนข้างหลังสองคนเลยครับ น่าจะเป็นปิกอัพครับ ครับครับชนแล้วหนีเลยไม่เสียหลักเลย มุ่งหน้าไปทางประโคนชัยครับ เป็นเป็นเป็นรถอะไรทราบไหม ชนชนแล้วหนีเลยเหรอครับ อ๋อมันมันมุ่งมุ่ง
กระบะขับหนีไปเลยนะฮะนี่แต่ยังมีพวกเศษชิ้นส่วนกันชนนี่ของกระบะ
ยัง ตกอยู่ที่ถนนนะฮะ คือหนีไปแต่ว่าสุดท้ายก็ไปมอบตัวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะฮะว่าเมาหรือไม่เมา
อย่างไรนะครับ ส่วนคนเจ็บคนเสียชีวิตก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา ไปที่สพเฉลิมพระเกียรตินะฮะ
แล้วก็พบว่าวันนี้อันนี้ที่โรงพยาบาล นี่ฮะอันนี้ก็หนึ่งในคนเจ็บ
แล้วก็ญาติพี่น้องของผู้ที่เสียชีวิตนี่ฮะอันนี้เมียของคนที่เสียชีวิตนะ
เขาเป็นเพื่อนร่วมทีมจักรยานกัน ก็ต้องช่วยกันปลอบนะฮะ
ส่วนที่โรงพักนะครับสพเฉลิมพระเกียรตินะครับคนขับรถกระบะสุดท้ายมามอบตัวนะฮะโอ้โห
ดูสิชนแรงเลยอะถึงว่าจักรยานนี่แบบอื้อหือ
ขาดท่อนเลยอะจักรยานอะ ดูนี่ฮะแสดงว่าฝั่งซ้ายนี่ซัดเข้าไป
ท่านผู้ชมครับคนขับรถกระบะคันนี้ชื่อพันธาเอกฉัดเพชรนารังศรี
อายุห้าสิบปีคนนี้นะครับ
เป็นทหารสังกัดค่ายแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละ
เจ้าตัวบอกว่าเขาวูบนะฮะเขาพักผ่อนน้อยเขาเลยวูบ
และจะรับผิดชอบกับทุกสิ่งยืนยันว่ายังไงก็ไม่หนี
สาเหตุที่วูบเพราะเพราะอะไร พักผ่อนน้อย

ก็รับผิดชอบอยู่แล้วเดี๋ยวจะไปงานไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องไปงานไปอะไรเราก็ แสดงความรับผิดชอบ
เขาบอกเขาไม่เมานะ ไม่เมากับไม่ดื่มอันนี้จะคนละส่วนกันนะนะฮะ อืม
ถามว่าดื่มหรือเปล่านี่สรุปแล้วคือดื่มนะฮะ
ก่อนจะขับรถกระบะออกมาตอนเช้ามืดแล้วซัดกลุ่มจักรยานเนี่ย
สพเฉลิมพระเกียรติบอกว่าทีแรกก็ตั้งข้อหาเบื้องต้นเอาไว้ก่อน
คือเมาแล้วขับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่พอให้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายด้วยการให้เป่านะฮะ
พบว่า มันมีสี่สิบ อ่าสี่สิบนะฮะปกติต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
มีสี่สิบแต่ตำรวจบอกไม่เป็นไรคือบางทีขับรถไปก่อนแล้วเพิ่งมา
ใช่เพราะว่ากว่าจะมามอบตัวคือเหมือนเขาหนีไปก่อนเนาะ

อาจจะอาจจะเกินก็ได้อาจจะนะหรือเขาอาจจะดื่มน้อยอยู่แล้วก็ได้นะฮะ
แต่เป็นว่าพอเขาขับรถหนีหายไป
แล้วย้อนกลับมาที่โรงพักมามอบตัวแล้วเป่าเนี่ย
มันเหลือแค่สี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ไม่เกินห้าสิบ
ก็ยังแจ้งข้อหาเมาแล้วขับไม่ได้นะ
แต่ตำรวจบอกไปตรวจเลือดก่อนกันแล้วกัน

ให้เจาะเลือดแล้วก็เอาเลือดเนี่ยส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะฮะ
เพื่อจะได้ยืนยันผลอีกครั้งว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณดื่มแบบปริมาณเนี่ย

ส่วนผู้บังคับบัญชาของพันธาเอกฉัดเพชรนะครับ
วันนี้ก็เดินทางมาเคารพศพของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แน่นอนว่าก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ส่วนหนึ่งในคนเจ็บบอกว่าหลังจากนี้คงต้องขอพักการขี่จักรยานไปก่อน
จิตใจไม่พร้อมจริงนะแล้วก็จะรอให้เรื่องของงานศพของเพื่อนร่วมทีมเนี่ย